ฟังคุณเล่าข่าวแล้วก็นึกถึงคล้ายข่าวนี้เลย
คือผู้ชายคนนี้เขาไปเสิร์ฟอาหารอยู่เมืองนอก

ตอนได้ตังค์มาเนี่ยก็เอาตังค์ฝากไว้กับคนที่รู้จัก
แต่พอเขาจะกลับมาไทยไปทวงตังค่าที่ตัวเองไปทำงาน

ถูกต้องค่ะคิดเป็นเงินไทยตั้งเท่าไหร่ถูกไหม
พอกลับมาถึงที่บ้านเราที่ประเทศไทยเครียด

คุณผู้ชมอันนี้แค่ครึ่งทางนะ

สูงสุดที่เขาปีนขึ้นไปอยู่เนี่ย

แล้วจุดที่เราเห็นเนี่ยคือมันสูงมาจากพื้น
อันนี้มันเสาไฟแรงสูงหกสิบเมตรได้อะค่ะโอ้โหคุณ
เมตรก็เท่ากับตึกกี่ชั้นละยี่สิบชั้น

เขาค่อยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปนะฮะ
แต่จุดที่เขาอยู่สูงสุด

ว่าเขาไปอยู่ตรงปลายเลยคุณ

ตรงเกือบยอดแล้วก็ปลายของไอ้กิ่งที่มันแยกออกแยกออกมาเนี่ย

นี่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะในซอยภาวนาเจ็ดที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างบน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประสานการไฟฟ้า
ตัดไฟก่อนเลยอันดับแรกกลัวไฟจะดูดไฟจะช็อต

แต่ว่าเรียกให้เขาลงมาเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมอะคุณ

ใช่ฮะ ทำยังไงอะตะโกนให้ลงมาก็ไม่ยอม
เอาเบาะลมมาลองแต่ว่าโอ้โหถ้าตกลงมาสูงขนาดนั้นอาจจะเอาไม่อยู่นะ
ใช่ค่ะแต่เชื่อไหมว่าพอเขารอจนผู้ชายคนนี้ไม่ยอมลงมา
เจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนโอเคโอเคไม่อยู่แล้วไม่กดดันแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินออกจากพื้นที่
แล้ววิธีการนี้ได้ผลนะคุณ
สักพักผู้ชายคนนี้คุณคือโยนโทรศัพท์มือถือลงมาก่อน
เขามีเหตุผลด้วยนะว่าทำไมเขาโยนลงมาก่อน
หลังจากโยนเสร็จเขาค่อยปีนลงมา
ใช่สรุปคือจากเกือบยอดที่เขาปีนอยู่ขึ้นไปเนี่ย
เมตรเนี่ยค่อยไต่ลงมาไต่ลงมาไต่ลงมา

ทีนี้พอลงมาแล้วปั๊บเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวผู้ชายคนนี้

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธวัชชัยอายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นชาวสมุทรปราการนี่แหละ
แล้วก็พยายามคุยกับนายธวัชชัย
เขาบอกว่าผมเพิ่งกลับมาจากอเมริกา

ตำรวจก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วไปทำงานอะไรอยู่ที่นั่นน่ะ
โอ้ผมไปเสิร์ฟอาหารอยู่อยู่ที่นั่นน่ะยี่สิบกว่าปีแล้ว
ทีนี้มันมีปมหนึ่งที่ทำให้เขาเครียด
เพราะว่าตอนที่เขาได้เงินมาจากการเสิร์ฟอาหารที่อเมริกาเนี่ย
เขาอะฝากไว้กับคนรู้จัก ครับ แต่ทีนี้พอไปทวงเงินอะ
จะเอาค่า ค่าแรงของตัวเองไม่ได้เงินคืนค่ะ
ทีนี้ก็เลยเครียดพอกลับมาที่ไทยเนี่ยนะ
เขาทำร้ายตัวเองเอาของมีคมแทงคอมาแล้วรอบนึงนะ
มีคนช่วยไว้เอาตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว เขาก็มีบาดแผลที่คออยู่นะนี่
ใช่นี่แต่ทีนี้พอหลังจากออกจากโรงพยาบาล
นั่งแท็กซี่มาที่สมุทรปราการเลยจะมาหาพี่ชายแต่ด้วยความที่เขาเครียดอยู่ไง
เอาเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยแล้วเจอเสาไฟแรงสูงแบบนี้
เขาปีนขึ้นไปเลยตั้งใจแล้วว่าจะไม่อยู่จะจบชีวิตแล้วจะฆ่าตัวตายแล้ว
ระแวงด้วยค่ะว่าจะมีคนมาทำร้ายเพราะว่าตัวเขาเนี่ยพกเงินสดเยอะ
คิดดู หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเป็นเงินไทยก็ หกหมื่นห้าพัน แล้วนะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยค่ะตอนที่ตำรวจถามเขานะคะ
ประมาณใช่ประมาณหมื่นสองหมื่น เขาโกงเราหรือว่า ประมาณหมื่นสอง
คือเขาเอาไปเก็บไว้แล้วผม

โอ้โหนี่แหละฮะเขาก็บอกว่าเขากลุ้มใจนะเขาเครียดจริงนะฮะ
แล้วก็การที่เขาปีนขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะแล้วเขาโยนโทรศัพท์ลงมาก่อน
โทรศัพท์ของเขาแตกเสียหายเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าเขาอยากวัดความสูงและแรงลม
คุณผู้ชมฮะเขาเลยโยนลงมาฮะและอีกอย่างคือลมมันคงแรงแล้วมันสูงมากนะฮะ
เขาก็เลยบอกว่างั้นไม่โดดดีกว่า เออก็ดูสภาพโทรศัพท์สิ
ตัดสินใจปีนลงมาด้วยตัวเองนะฮะ อืม นี่แหละตำรวจก็ต้องแจ้งให้ญาติมารับตัวนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการสร้างความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะ
แล้วก็โดนเปรียบเทียบปรับหลังจากนั้นก็ให้ญาติเนี่ยพาตัวกลับบ้านไปไปดูแลนะคะ